แรงเลยนะคะโดนกระแสวิภาควิจารณ์อย่างหนักบนโลกโซเชียลเลยค่ะคุณผู้ชม
นางเอกของเรื่องอย่างเจนี่เนี่ย
เขาโพสต์รูปผีพร้อมกับแคปชั่นเด็ดว่า
ละครไม่ได้จบแค่สองวันวอนคนดูเปิดใจชมต่อ
พอดีบันเทิงไทยรัฐได้มีโอกาสเจอกับนักแสดงมืออาชีพพี่เดือนไตรมา

ก็เลยถามถึงฟีดแบ็คและบรรยากาศถ่ายทำตอนนั้นหน่อยนะคะ
ซึ่งพี่เดือนเองก็บอกตรงว่าจำไม่ได้เพราะว่าปิดกล้องไปนานแล้ว
แต่ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อนางร้ายรุ่นแม่คนนี้
ลองดูอีกทีอาจจะแซ่บก็ได้นะคะ ก็แรงเงามาแล้วค่ะเป็นไงบ้างคะเรื่องนี้ก็เต็มเหมือนกัน ค่ะก็ปิดปิดตัวปิดกล้องไปนานแล้วอะก็เลยจำไม่ค่อยได้แต่ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แต่เมื่อคืนก็ได้ดู คือมันถ่ายมาสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมคะพี่เดือน ใช่พี่ปิดตัวไปตั้ง
ปิดตัวไปเกือบครึ่งปีแล้วมั้งใช่ค่ะเพราะว่าผมพี่ยังสั้นอยู่เลยเห็นไหมซอยสั้นอยู่จนตอนนี้พี่ผมบ๊อบแล้วอะ
จะมีอะไรแบบพีคกว่านี้ไหมคะ?
ต้องคอยดูค่ะ ภาคแรกว่าร้ายแล้ว ภาคนี้อาจจะร้ายยิ่งกว่า เออ ค่ะ นี่เขา เพิ่ง on air ไป สอง ตอนเอง เพราะฉะนั้นใจเย็นๆ แต่ต้องยอมรับว่ากระแสวิพากษ์วิจารณ์มันหนักจริงๆนะคะขนาดเจนนี่เนี่ยเขาออกมา โพสต์รูปผีลงในอินสตาแกรม กระแสบนโลกโซเชียลเขาบอกว่าเฮ อืม ค่ะ เออ
ผีมุตาภาคที่แล้วเนี่ยเขาตายแบบว่าแขวนคอตายไม่ใช่เหรอทำไมชุดที่เจนนี่ใส่เนี่ยมันมีรอยเลือดเต็มไปหมดเลยคือตายด้วยวิธีไหน
งงไปหมดบวกกับเมคอัพกันแต่งหน้าแต่งตาของพระเอก
มันดูแปลกตาหรือว่าแอคติ้งต่างของนักแสดง
ที่มันดูโอเวอร์เกินเหตุเกินเบอร์
แบบนี้ก็เลยโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
อันนี้เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงแล้วกันนะคะสำหรับตอนที่สามอย่าเพิ่งด่วนตัดสินกันนะคะ
นะคะเรื่องละครก็เดี๋ยวดูกันต่อไปนะคะ